ท่านผู้ชมครับมีคดีฆ่ากันตายอย่างโหดเยี่ยม

ผู้ที่ลงมือก่อเหตุที่เป็นผู้ต้องหาเป็นอดีตกำนัน
ชื่อนายระวีโชคติชานนที
กำนันเปียอายุหกสิบสี่ปี
ก่อเหตุเอาไว้เมื่อคืนวันที่สามสิบมีนาคม
ที่หน้าร้านคาราโอเกะริมถนนสายปากท่อสมุทรสงคราม
อำเภอปากท่อจังหวัดรัชบุรีนะครับอ่าผู้ที่เสียชีวิต
ถูกแทงแล้วก็ถูกขับรถพุ่งชนชื่อนางสาวกิตติมาอิ่มอุทร
อายุสี่สิบเอ็ดปี เป็นแฟนสาวของนายระวีหรืออดีตกำนัน
ที่เป็นกำนันชื่อว่ากำนันเปียนะครับ วันนี้ตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องหาได้แล้วนะครับ
นายระวีหรือว่ากำนันเปียนะครับนำตัวไปแจ้งข้อหาสอบปากคำ
แล้วก็เอาไปฝากขังที่ศาลจังหวัดราชบุรีข้อหาที่ถูกแจ้งคือ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ โอ้โหแล้วพฤติกรรมในการก่อเหตุเนี่ย
กำนันเปียเนี่ยเล่าเป็นฉากฉากเลยนะอืม คือบอกว่าก่อนอ่า
ที่จะออกเดินทางจากสพปากท่อเนี่ยนะฮะกำนันเปียบอกว่า
จริงจริงแล้วเขาไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นคืนวันเกิดเหตุ
ตั้งใจจะแวะไปพักผ่อนที่ร้านคาราโอเกะประมาณสักยี่สิบสามสิบนาที
แล้วเดี๋ยวจะกลับบ้านค่ะพอไปถึงก็ไปเจอผู้ตายนะฮะ
มีการพูดคุยกันนิดหน่อยแล้วก็มีปากเสียงกันเกิดขึ้น
ถึงขั้นท้าทายกันต่อหน้าญาติของผู้ตายที่อยู่ที่ร้าน
ทำให้โมโหเดินกลับไปเอามีดในรถกลับเข้ามาที่ร้าน
ยังได้ยินผู้ตายท้าทายก็เลยบันดาลโทษะใช้มีดแทงผู้ตาย
ขณะนั้นญาติของผู้ตายที่อยู่ด้วยมารุมซ้อนซ้อมตัวเองนะครับ
ผู้ตายก็วิ่งหนีออกไปนอกร้านโดยมีญาติวิ่งตามไป
ผู้ต้องหาบอกว่าก็วิ่งตามออกไปแล้วได้ยินเสียงญาติผู้ตายพูดว่า
นักเลงแบบนี้เดี๋ยวโดนลูกปืนเม็ดเดียวก็ตายแล้ว อืม
พอได้ยินญาติของผู้ตายพูดแบบนี้ก็เลยโกรธขึ้นไปอีก
ก็เลยขึ้นไปขับรถของตัวเองถอยหลังพุ่งชนคนที่พูด
ยืนอยู่ที่เกาะกลางถนนเขาบอกว่าเขาจะพุ่งชนคนที่พูดท้าทายเขา
แต่ว่าคนนั้นน่ะโดดหนีทันรถก็เลยไปพุ่งชนเข้ากับรถยนต์
จากนั้นเห็นคนพูดไปยืนอยู่ข้างฟุตบาทกับคนที่รุมซ้อมตัวเอง
ก็เลยใส่เกียร์อีกครั้งหนึ่งเดินหน้าจะพุ่งเข้าชนกลุ่มคนนั้นน่ะ นะ ค่ะ
แต่ว่ารถน่ะ มันไม่ไปโดนคนที่พูดว่าเขาอยู่เพราะว่ากระโดดหนีกันทัน
รถก็เลยไปชนผู้ตายที่ถูกแทงไปก่อนแล้ว แล้วก็ลากร่างผู้ตายขึ้นไปอัดติด
อยู่บนทางเท้าจนเสียชีวิตคาที่ อืม โหดมาก
ตอนแรกเนี่ยคาดว่าเป็นเรื่องของความหึงหวงไงเหมือนกับว่าผู้ตายเขาเป็นเจ้าของร้านคาราโอเกะใช่ไหม
แล้วก็นั่งดื่มนั่งกินอยู่กับลูกค้าที่เป็นผู้ชายอยู่ในร้าน
กำนันเปียเข้าไปแล้วก็โมโหหึงเอามีดแทงเขาวิ่งหนีออกมา
ก็ตามเขาออกมาขับรถพุ่งชนอะไรแบบนี้
แต่กำนันเปียบอกว่า ก็ก็ตามออกมานั่นแหละพอแทงเขาแล้วเนี่ย บอกว่าไม่ใช่
แต่บอกว่าเป็นลักษณะของเหมือนเขาถูกญาติญาติของแฟนสาวมาว่าเขาด้วยมาด่าเขาด้วย

จะขับรถพุ่งชนญาติอะพุ่งชนไปสองครั้งโดดหนีกันได้หมด

แต่กำนันเปียก็เมานะตอนก่อเหตุที่ตำรวจจับได้บอกว่าเมาต้องระงับ
นำไปให้สงบสติอารมณ์ก่อนถึงจะสอบสวนได้ด้วยซ้ำอะ โอ้โห
กำนันเปียบอกว่าส่วนหนึ่งที่ทำไปเพราะเครียด
เพราะช่วงหลังมานี้ตัวเองเกิดความเครียดเนื่องจากเป็นหนี้พนันอยู่กว่าสี่ล้านบาท

แล้วก็เคยพกปืนติดตัวตลอดแต่ว่าเอาปืนไปจำนำกำนันเปียบอกว่า
ถ้าคืนเกิดเหตุเนี่ยถ้าปืนยังอยู่กับตัวเองนะ ได้ยิงคนตายไปแล้ว
ตำรวจคัดค้านประกันตัวนะครับนำตัวไปฝากขังที่ศาล
ศาลก็ไม่ให้ประกันตัวนะครับตอนนี้ก็ถูกส่งเข้าเรือนจำเรียบร้อยแล้ว

เดินทางไปที่จุดพื้นที่เกิดเหตุ
ก็ยังมีร่องรอยแล้วก็เศษของตัวถังรถยนต์หลงเหลืออยู่ที่บริเวณหน้าอาคารพาณิชย์สองคูหานะฮะ
ส่วนคูหาที่สามที่เปิดเป็นร้านคาราโอเกะเนี่ย ตรงนี้ผู้ตายเป็นเจ้าของร้านนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปสอบถามชาวบ้านที่รู้จักกับผู้ตายคือนางสาวกิติมาอิ่มอุทรอายุสี่สิบเอ็ดปี
ชาวบ้านบอกว่าคืนวันเกิดเหตุเห็นรถมาจอดที่หน้าร้านคาราโอเกะเยอะก็คิดว่าเป็นแขกมาเที่ยวไม่ได้เอกใจอะไร
จนมีคนมาเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังถึงรู้ว่าเอ้านี่คนตายเนี่ยเป็นคนที่รู้จัก
ตกใจมากเสียดายว่าคนดีต้องมาตายแบบนี้ ทั้งๆที่ยังเพิ่งเห็นหน้ากันอยู่ไม่กี่วัน
แล้วก็คิดว่า วันนี้มีแขกมาเที่ยวเยอะจริงอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้เหตุการณ์ว่าเขาจะฆ่าจะแทงอะไรกันหรอก

มาคุยกับยายบ่อยไหมคะ
มาทำธุระอะไรก็เจอกันอะไรอย่างเงี้ยก็ตกใจอะเพราะว่าเสียดายเขาอะใช่ไหม
เขาเป็นคนดีอะ เออ อะ เสียดายผู้หญิงไง เสียดาย
ทีนี้ค่ะชาวบ้านก็เล่าว่าตัวคนก่อเหตุเนี่ยนะคะกำนันเปียเนี่ยนะคะ
ก็เคยเห็นแวะเวียนมาที่ร้านนี้อยู่บ่อยแต่ไม่เคยไปคุยด้วย
ก็ไม่คิดว่าจะมาลงมือฆ่าแฟนสาวอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้ค่ะ
ทีมข่าวไปที่วัดปากท่ออำเภอปากท่อสถานที่จัดงานศพของนางสาว
กิติมาอิ่มอุทรนะคะทีมข่าวได้คุยกับนางเพ็ญจันทร์
กับนางสาวนรมนซึ่งเป็นแม่และพี่สาวของผู้ตาย
น้องสาวของผู้ตายเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะบอกว่าตัวเธอเนี่ยไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
แต่แฟนของเธออยู่ในเหตุการณ์ค่ะอ๋อนี่แล้วเล่าให้ฟังว่ากำนันเปีย
เดินเข้าไปอ้างว่าจะขอเคลียร์ปัญหากับพี่สาว
แฟนของน้องสาวที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เลยบอกว่าอะก็ปล่อยให้เขาคุยกัน
มาเจออีกทีเห็นพี่สาวถูกแทงแล้วก็พยายามจะพาไปโรงพยาบาล
แล้วก็เกือบจะโดนรถชนเข้าไปด้วยอีกคน ที่กำนันเปียให้การกับตำรวจว่า อ่า
ถูกญาติรุมทำร้ายเขายืนยันว่าไม่จริงอืม
เพราะว่าแฟนเขาอยู่ในเหตุการณ์แฟนเขายืนยันว่ามันไม่จริง
เพราะทุกคนพยายามจะไปช่วยพี่สาวไม่ได้จะไปทำร้ายกำนันเปียเลย
พอกำนันเดินเข้ามาเนี่ยเขาก็ให้คุยกันอืม
โดยที่ว่าหลานชายกับแฟนเรา แล้วก็พนักงาน
ไปนั่งอยู่อีกห้องหนึ่งก่อนอืมพอเขาคุยอะไรกันเสร็จเราไม่รู้อืม
กำนันเดินออกไปข้างนอกพี่สาวเราก็นั่งไปไปเข้าไปนั่งอีกห้องหนึ่งอืม
พอเข้าไปนั่งอีกห้องหนึ่งกำนันก็เดินขึ้นมาอืม
ไปนั่งอยู่ด้านท้ายของพี่สาวเรา แล้วก็แทง อืม
พอแทงเนี่ยตรงนั้นคือทุกคนทั้งพนักงานที่ร้าน
แล้วก็หลานชายแฟนเราพยายามที่จะช่วยแล้วอืม
แต่ก็จะโดนแทงด้วยอืมคือบางคนที่บอกว่าเออ
ลุมโดนอะไรอย่างเงี้ยมันคือการป้องกันตัวของทั้งแฟนเรา
ทั้งทั้งหลานชายตอนแรกที่ไปเนี่ยเราไม่เห็นเราคิดว่า
มันเกิดอุบัติเหตุมีรถเสยไปที่หน้าร้านเรา
เราไม่รู้ว่ามันมันคืออะไรอืมหลานชายก็เดินมาบอกว่าเออ
เจ๊เอ๋ไม่อยู่กับเราแล้วนะอืมเราไหนไหนเจ๊เอ๋อยู่ไหน
อืมเขาบอกอยู่ใต้รถอืมแล้วบอกเอ้ยทำไมไม่มีใครมาช่วย
อืมบอกเจ๊เอกเขาไม่อยู่แล้วบอกมูลนิธิบอกแล้วว่าเจ๊เอกไม่อยู่
เราก็เลยบอกทำไงทำยังไงรอตำรวจคือรออย่างเดียว
อืมน้องสาวของผู้ตายเล่าให้ฟังเพิ่มเติมนะคะว่า
มสังหารพี่สาวครั้งนี้มาจากเรื่องหนี้สิน
ทางกำนันเนี่ยแก้ปัญหาไม่ได้เป็นปัญหาที่สะสมมาเกือบสองปีแล้ว
พี่สาวเคยปรับทุกข์กับเธอค่ะพี่สาวพยายามจะขอเลิก
ตีตัวออกห่างกำนันเพราะเรื่องนี้พี่สาวถูกคนมาตามทวงหนี้ถึงบ้านอะ
แล้วก็เคยถูกขู่ฆ่ามาแล้วเพราะว่ากำนันเปียเนี่ยไปเป็นหนี้กู้หนี้
ยืมสินเขามาอ๋อเนี่ยค่ะตอนเนี้ยทางน้องสาวอะนะคะ
รวมถึงครอบครัวของผู้ตายนะคะเชื่อว่ากำนันเปียจงใจ
การจะมาก่อเหตุกับพี่สาวของเธอส่วนที่พี่สาวถูกมองว่า
เป็นกิ๊กกับกำนันเปียน้องสาวบอกว่าไม่จริง
เพราะว่าทั้งคู่คบหากันอย่างเปิดเผยเป็นสิบปีแล้วค่ะ
กำนันเนี่ยเขามาอยู่ที่บ้านเนี่ยคบกันเนี่ย
คือสิบปีเรารับรู้มาตลอดอืมรู้ว่าเขาก็คือแบบเออ
นี่แหละแฟนพี่สาวเรานะเราเราเจอเนี่ยคือสภาพปกติ
ไม่มีอะไรอืมแต่จากที่เคยฟังพี่สาวอะ
เขาบอกว่าถ้าเขามาก็จะแบบเป็นอีกคนนึงนะอืม
แล้วก็เคยขู่ว่าจะฆ่าพี่สาวเรามันมันไม่เหมือนคนรักกันอะอืม
ขนาดว่าพี่สาวต้องการที่จะไปหาหมอที่โรงพยาบาล
คุณยังมา ขับรถมาทับอะมัน มันคือการจงใจชัดชัดอืม
มันไม่ใช่แบบ บันดาลโทษะอะไรหรอกอืม
เขาอยากจะฆ่าหรือเปล่า เราคิดว่ายังไงเขาก็จงใจฆ่าอยู่แล้ว
คิดว่าเป็นเรื่องหนี้สิน
เพราะเรื่องอื่นมันมันไม่มีเลยคือแบบว่าเราไม่เข้าใจว่า
เออทำไมอยู่ดีพี่สาวเราไปเป็นกิ๊ก
เพราะฉะนั้นญาติของผู้ตายบอกว่าไม่ใช่แน่นอน
ที่ว่าไปท้าทายจนจะขับรถพุ่งชนญาติแต่ว่ารถพุ่งไปชนผู้ตาย
แล้วก็ถูกแทงไปแล้วเลยตายไปเพราะถูกรถชนอะไรอีกเนี่ยไม่ใช่แน่
ทางญาติมองว่ากำนันเปียจงใจที่จะไปก่อเหตุฆ่า อืม ครับ
ทางญาติของผู้ตายยังบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเคยทราบจากพี่สาวนะครับ
ว่าช่วงหลังยังถูกกำนันเปียทำร้ายร่างกายมาโดยตลอดนะครับ
อย่างครั้งล่าสุดก่อนเกิดเหตุ แม่ก็เล่าให้ฟังว่า
กำนันเปียเนี่ยจับหัวพี่สาวโขกกับโต๊ะต่อหน้าแม่ด้วยนะ
ก่อนที่แม่จะสั่งให้กำนันเปียออกไปอยู่ข้างนอกสักพักหนึ่ง
จะได้ไม่ต้องทะเลาะกันหลังจากนั้นหนึ่งสัปดาห์
ก็มาเกิดเหตุแทงกันแล้วก็ขับรถชนกันจนเสียชีวิตเนี่ยนะครับ
โดยผู้ต้องหากับผู้ตายนั้นในอดีตต่างคนก็ต่างผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว
อันนี้ที่ทางญาติของผู้ตายเล่าให้ฟัง
แล้วทั้งคู่ก็มาเจอกันมาคบหากันแต่ว่าไม่ได้แต่งงานกัน
จนมันมีเรื่องเกิดขึ้น ซึ่งหลังจากนี้นะครับ
ทางญาติก็จะตั้งสวดศพสามวันก็จะชาปนกิจศพวันพุธนี้นะครับ
ถ้าผู้ต้องหาจะมาขอขมาศพ ญาติของผู้ตายบอกว่าไม่ต้องมา
ญาติบอกไม่ต้องมาไม่ต้องพบเจอหน้าอะไรกันอีก
เพราะทำกับครอบครัวเขาขนาดนี้